ฉะนั้นจะพาไปทานอาหารใต้กันหน่อย ร้าน นี้เนี่ย อยู่ในกรุ งเทพด้วยถูกต้องค่ะพา ไป ทานอาหารใต้ อยู่ในกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์นี่เอง ใครที่อยากจะทานอาหารใต้แต่ ว่าแหมเราไม่ได้ลงใต้ไปเราก็มี ร้านอาหารใต้ที่อยู่ในกรุงเทพอยู่กลางเมืองเลยแล้วก็ มีอาหารเด็ดๆอร่อยๆที่เป็นอาหารพื้นถิ่นภาคใต้เยอะแยะมากมายจะอยู่ที่ไหนอร่อยเด็ดแค่ไหนตาดีค่ะ จ้ะ อา อืม มไปดูกันเลยค่ะ อีกหนึ่งร้านที่ยกเอาความอร่อยตาม

ใต้มาให้คนกรุงได้อร่อยแบบง่ายๆ ก็คือร้านบ้านฉลอง ตั้งอยู่บนถนนเกษตรนวมินทร์หาไม่ยาก เพียงแค่คุณตรงมาจากมอเกษตร เจอต่อหม้อที่ สี่สิบเก้า กลับรถแล้วเจอทันที
ภายในร้านตกแต่งสไตล์ชิโนโปรตุกิสให้อารมณ์เหมือนบ้านช็อปเฮาวส์ของชาวมาลายูทางภาคใต้ แต่มีกลิ่นอายแบบไทยๆซ่อนอยู่
แต่ที่เด็ดกว่าการตกแต่งก็คือเมนูอาหารจานเด็ดที่หยิบยกมาจากจานอร่อยหลายจังหวัดเลยทีเดียว
โดยเฉพาะการปรุงรสชาติที่แม่หลวยเจ้าของร้านยืนยันว่าคุณจะได้ลิ้มรสชาติแท้ๆเหมือนกับข้าวรสมือแม่เลยทีเดียว
สูตรที่ร้านแม่คิดขึ้นมาเองผสมผสานหลายจังหวัดเพื่อให้กลมกล่อมและลงตัวมากขึ้น
เพราะบางจังหวัดอาจจะเผ็ดโดด หรือบางจังหวัดอาจจะ อ่อนลงมา
แต่แม่ก็พยายามที่จะปรับให้เป็นรสชาติของร้านค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แม่เอาวัตถุดิบมาจากทางใต้นะคะ
แล้วก็เลือกคัดสรรดีและใหม่มาค่ะ
คัดสรรแต่ของดีๆมาให้คุณลูกค้าได้ลิ้มลองแบบนี้ จึงไม่แปลกใจเลยค่ะ
ว่าทำไมร้านบ้านฉลองถึงมีเมนูเด็ดมากมายที่เราอยากแนะนำให้คุณมาชิม
เริ่มต้นกันด้วยออเดิฟสามสหายปลายด้ามขวาน
เมนูรสดีที่จับอาหารว่างของสามจังหวัดมารวมกัน
คือกุ้งทอดใบเล็บครุฑตำรับนครศรีธรรมราช
ลูกชิ้นปลานึ่งจากทะเลอันดามัน
และกือโป๊ะข้าวเกลียบปลาเมืองนราธิวาส
และห้ามพลาดกับเมนูชั้นเลิศที่หาทานยาก
อย่างปลากระบอกต้มส้มโนด คัดสรรปลากระบอกขนาดกลางมาแบบเต็มเต็มตัว
ปรุงรสด้วยน้ำส้มตาลตะโนดที่ทำให้ความเปรี้ยวของต้มส้มชามนี้
ละมุนลิ้นไม่เหมือนใคร
หมึกต้มน้ำดำตำรับเมืองใต้กินได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่
แกงคั่วหอยจุ๊บแจงเข้มเครื่องแกงหอมกะทิสด
ใบเลี้ยงมาอย่างดีได้ความหอมมันไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน
หมี่ฮกเกี้ยนไข่ลาวา อาหารจานเดียวที่กินได้ทั้งครอบครัว
ยังมีน้ำพริกกุ้งเสียบรสเข้มถึงเครื่องถึงรส
ร้านอาหารบ้านฉลองนะคะ อยู่ถนนเกษตรนวมินทร์ตมที่ สี่สิบเก้า ค่ะ
ร้านบ้านฉลองเรายังมีอีกสาขาหนึ่งนะคะ ลูกที่เปิดอยู่สุขุมวิท ยี่สิบสี่ ค่ะ
ชื่อน้าฉลองเป็นร้านอาหารไทย ที่อยากให้ คนไทยและต่างชาติ
ที่อยู่ระแวกนั้นลิ้มลองรสดูค่ะ ใครอยากลิ้มรสชาติอาหารใต้แท้
รสเข้มข้นปลอดภัยเหมือนครัวในบ้านแต่คุณภาพระดับพัฒนาคาร
มาได้เลยที่ร้านบ้านฉลองถนนเกษตรนวมินทร์ต่อหม้อที่ สี่สิบเก้า
เจ้าของร้านแสนน่ารักรอต้อนรับอยู่ทุกวันค่ะ